ท่านผู้ชมครับวันนี้ถ้านับวันเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะ
วันนี้สิบแปดวันนะฮะคดีการตกเรือแล้วก็เสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
เชื่อว่าหลายท่านอยากฟังมาตลอดทุกวันก็คือผลการชันสูตรพลิกศพ
จากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจที่เป็นจุดในการชนะสูตรพลิกศพที่แรกเลยของคุณแตงโม
ค่ะเพราะว่าผลการชนะสูตรพลิกศพก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะสามารถบอกได้เบื้องต้นนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณตังโมกันแน่
ทีแรกมีข่าวว่านิติเวชตำรวจเนี่ยจะแถลงวันนี้บ่ายสาม ค่ะ
ตกลงก็คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้บอกว่าจะแถลงนะฮะ
เพียงแต่ว่าคุณแม่ของคุณตังโมและทนายความเนี่ย
จะมาพูดคุยมาสอบถามมาบอกเล่ารายละเอียดต่าง
เกี่ยวกับเรื่องของสภาพศพของคุณตังโมกับทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ใช่ค่ะก็มีคุณแม่นะคะทนายกฤษณะนะคะและทนายเดชา
ตอนนี้ทนายเดชาเป็นหัวหน้าทีมทนายความแล้วใช่ไหมคะพี่อุ๋ย

ทีแรกคุณแม่ตั้งให้เป็นที่ปรึกษาของทนาย

แต่ว่าท่านผู้ชมครับอยากให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ก่อน

เมื่อสักครู่ฟังจากข่าวใส่ไข่ไปแล้ว

แต่หลายท่านอาจจะอ้าวเพิ่งกลับมาเพิ่งเปิดทีวีเพิ่งดูข่าวกัน
เมื่อสักครู่นี้ฮะประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีได้ ก็
คุณแม่คุณแตงโมคุณแม่ พนิดาทนาย เดชาอยู่ ซ้ายมือ เราก็มีการแจ้งอะไรต่างๆ แล้ว ก็ไม่ ไม่พบ ว่ามีการ
ทนายกิจสนะอยู่ขวามือทางหน้าจอ ออกมาแล้วก็แถลงข่าว
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากไปคุยกับทาง
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งมีแต่ประเด็นสำคัญมากจริงๆค่ะ ครับ
ทนายเดชาได้มีการอธิบายนะคะส่วนใหญ่ทนายเดชาจะเป็นคนพูดนะคะ
นักข่าวก็ถามหลายประเด็นคืออยากจะให้คุณผู้ชมได้

ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นสำคัญทางคดี
นั่นก็คือเรื่องของสภาพศพของคุณตังโม

ตกลงบาดแผลที่ขาเกิดจากอะไรลึกขนาดไหน
ตกลงคุณแม่อยากให้ชนะสูตรอีกรอบไหม
หลังจากที่เขาไปฟังเจ้าหน้าที่ในวันนี้แล้ว

โดยเฉพาะอะไรนะภาพถ่ายที่ว่าเห็นเห็นกันแล้วแบบโอ้โห

คุณแม่ก็เชื่อมั่นในตำรวจนะคะ

เอาใกล้ๆเลย อ่า เอ่อ

หมายความว่าหลังจากที่ฟังทางชี้แจงของทางเจ้าหน้าที่นิติเวชแล้วคุณแม่มั่นใจในการทำงาน

เดี๋ยวจะไล่สรุปให้แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังแถลงไม่เสร็จนะ

นี่คือภาพสดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

หมอพรทิพย์เขาน่าหนึ่งมาดูศพจริง
สองก็มาดูอะไรนะดูภาพดูว่า

ก็มาดูไอ้รายงานการ ชันสูตร
สามอย่าง เสร็จแล้วก็จะเอาของเครื่องศพไปไว้นู่น

ก็นี่ก็เป็นขั้นตอนใหม่ก็เรื่องคุณแม่ว่าจะตัดสินใจยังไง
เข้าใจเข้าใจ

ช่วงท้ายของการแถลงนะคุณเขียนมาสอน

นี่ค่ะก็จะมีนักข่าวถามทนายเดชา

ก็อาจจะแบ่งกันต่อคนละประเด็น

ใช่ค่ะแต่ช่วงแรกจะค่อนข้างชัดคุณภาคภูมิ
คุณผู้ชมค่ะ อ้าว เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมด
คำถามต่างที่ถามกันเพิ่มเติมเนี่ย

แต่ว่าเอางั้นย้อนฟังเนื้อหาใจความหลักในช่วงแรกแล้วกัน

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทนายเดชาเนี่ยบอกรายละเอียด

หลังจากไปฟังนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมาแล้วเนี่ย

ใกล้ๆเนาะ นิดนึงนะคะ
คุณแม่ก็ยังเชื่อมั่นใน
หลังจากที่ฟังค่านิดแห่งของทางต้นที่นิติเวศแล้ว
คุณแม่ขอให้ท่านทนาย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

ข่าวทางโซเชียลก็ไม่พบฟันก็ปกตินะ นะครับแล้วก็เรื่องการทำร้ายร่างกายต่างเนี่ย
ไม่มีนะครับอันนี้ก็คือหลักนะ เท่าที่เราจะพอพูดได้นะครับในส่วนในส่วนของหมอ
ส่วนของการสืบสวนเนี่ยนะวันนี้ก็มีทั้งผู้บัญชาการโฆษกตำรวจนะผู้การสืบภาคหนึ่ง
ได้ทำการสืบสวนไปแล้วเนี่ยพยานน่าจะประมาณเกือบร้อยปากแล้วเก้าสิบห้าปากเนี่ย นะครับ
กล้องวงจรปิดนี่ก็มากมายเยอะแยะมากมายนะจัดเป็นกลุ่มนะครับนะฮะ
แล้วก็คลิปต่างทางโซเชียล น่าจะเป็นร้อยมาเกือบเกือบสองร้อยคลิปอะไรต่างเนี่ย
ก็เอาไปวิเคราะห์ไปอะไรหมดนะครับการสืบสวน
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังทำการสืบสวนอยู่นะครับ นะนะครับ
ยังกำลังสืบสวนอยู่นะในส่วนของงานด้านการสอบสวน
ได้คุยกับพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ
ทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุ
พยานผู้เชี่ยวชาญ นะแล้วก็ทุกวันนี้ยังรอผลพอถอ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณอีกสิบเก้ารายการนะครับ
ตำรวจยังไม่มีการสรุปคดีนะครับว่า ข้อหาอะไรต่างเนี่ย
ก็คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราฟังแล้วตำรวจก็ชี้แจงหมดแล้ว
ไม่มีอะไรที่เป็นความลับที่เขายังไม่ได้แจ้งให้เรา

แล้วก็ตำรวจบอกว่า รอผลต่างๆรอคำให้การรอกล้องรอผลพิสูจน์
พอถอต่างถ้ามีพยาหลักฐานไปถึง

ถ้ามีพยานหลักฐานไปถึงนะนะครับ

ในส่วนของแผลขนาดใหญ่ที่

ที่ต้นขาค่ะที่ก่อนหน้านี้ทางตำรวจเองก็บอกว่ามีการเอาชิ้นเนื้อ
ครับ ผลออกมาหรือยังแล้วเป็นจากวัตถุยังไงคะ
คือแล้วที่บอกว่าแผลลึกไปถึงกระดูกใช่ไหม

เป็นเอ็นไม่เป็นความจริงที่ลึกไปถึงกระดูกไม่เป็นความจริง
แล้วก็ตรวจแล้วก็ไม่มีเศษโลหะ ใช่ไหม

ส่วนการเน่าเปื่อยเป็นไปตามปกติ
ไม่พบอะไรนะเขาเรียกอะไรรอยช้ำ นะตามที่เป็นข่าวนะ

การเน่าเปื่อยตาถลนลิ้นจุกปาก

คุณแม่ได้ไปยื่นเรื่องกับเลขาลำตีว่าการกระทรวงยุติธรรม

เพื่อความโปร่งใสโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และนิติเวชตำรวจก็ยินดีเพื่อความโปร่งใส
ให้นิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อความโปร่งใสนะครับของสังคม
เพราะหลายคนก็ยังคางใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงานตำรวจนะครับ
ถ้าถ้าผลมันใกล้เคียงกันก็คงจะไม่มีผลต่อรูปคดี
แต่ถ้าเกิดว่าผลมันขัดกันก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน
ว่าจะเลือกผล การชนสูตรพลิกศพของ ที่ไหน
นะครับครับ แสดงว่าการผ่าครั้งที่สองนี่คือเพื่อไขข้อข้องใจของสังคมใช่ไหม

นะครับเพื่อไขข้อข้องใจของสังคม
ประวัติแผลที่ขาสรุปแล้วทางนิติเวชได้บอกไหมคะว่ามันเกิดจากจะถูกกับอะไร อะจำได้ไหม อะ

คือเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเกิดจากอะไร
บอกบอกครับเขาบอกว่าเป็นของมีคม
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดจากใบพัดเรือหางเสือหรืออะไรไม่ได้บอก
เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะ ล่วงล้ำจัญญบันของหมอเพราะหมอไม่ได้นั่งอยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็บอกว่าเป็นของมีคมแต่ไม่ได้บอกเป็นไรแต่ไม่ได้ไม่ได้ลึกไปถึงกระดูก
นะมันเป็นอะไรดิ เอ็นเท่านั้นนะครับ
ไม่เสียเปรียบครับผมได้คุยกับผู้การสืบของภาคหนึ่งแล้ว

ถามท่านผู้บัญชาการแล้วแล้วก็ผู้การสืบภาคหนึ่งก็ได้อธิบายแล้ว
ก็ไปนำพยานหลักฐานอื่นมาประกอบนะครับ

บาดแผลพนักงานสอบสวนแล้วก็ ผู้การสืบสวนภาคหนึ่งยังไม่ได้สรุปครับ

ตอนนี้รอผลพอถออีกสิบเก้ารายการแสดงว่าเยอะมาก
สิบเก้ารายการนั้นคืออะไรบ้างอะคะทางเจ้าหน้าที่ได้บอก เอ่อ
ก็เยอะแยะไปหมดนะครับนะเอ่อไม่ว่าจะเป็นชิ้นเนื้อไม่ว่าจะเป็น
Memory กล้องวงจรปิดไอ้กล้องหน้ารถ
กล้องวงจรปิดหรืออะไรต่างนะเยอะแยะอีกหลายรายการครับ
จะส่งน้องร่างน้องแตงโมไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เมื่อไหร่ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะปรึกษาคุณแม่ก่อนนะครับ
ปรึกษาคุณแม่ก่อนว่าจะ นำศพไปเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
นะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเพิ่งเสร็จจากงานศพเหนื่อยเหนื่อยไหม

เหตุที่มันมีเรื่องดราม่าทางโซเชียลเนี่ยเพราะว่าอะไรไหมภาพที่หลุดลอดออกไปเนี่ย
เป็นภาพที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดศพนะครับมันก็มีอะไรติดอะไรต่างต่างเนี่ย
มันก็เลยเกิดดราม่ามีรอยอะไรนะฟกช้ำอะไรเหมือนถูกทำร้ายร่างกาย
การชนะสูตรพลิกศพเขาเนี่ยเขาได้ทำการทำความสะอาดหมดนะครับ
ตามขั้นตอนของนิติวิทยาศาสตร์ นะครับเพราะฉะนั้นภาพที่
ปรากฏทางสื่อที่มีร่องรอยนะฟกช้ำเหมือนถูกทำร้ายร่างกายถูกขวดอะไรวายถูกตีหัวอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นภาพที่มันติด อะไรต่างๆขยงขยะในน้ำอะไรมาซึ่งเป็น
ที่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาด
และหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเพื่อจะพิสูจน์ว่าทั้งร่างกายทั้งใบหน้า นะลำตัวทั้งหมดเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่เนี่ยวันนี้เขาได้อธิบายอย่างชัดเจนมาก
เขาได้ทำการทำความสะอาดแล้วก็อะไรลอกนะ ลอกหนัง ลอกหนังทั้งหมดออกมา
มันจะออกมาเลยจะเห็นเลยว่าไงไม่มีรอยช้ำเลยเขาอธิบายอย่างละเอียดวันนี้วันนี้
แพทย์ทั้งหลายคนนี้ รวมทั้งหมอคนที่ผ่าด้วย
ถ้าจำไม่ผิดด้านขวาใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ทำให้ตาย

เพราะฉะนั้นข่าวที่แชร์ทางโซเชียลนั้น
อันนั้นไม่เป็นความจริงวันนี้ได้เห็นแล้วเห็นไหม

ขาดความเชื่อมั่นในด้านนิติเวชจากคุณทนายอยากจะบอกอะไรกับผู้ที่ออกมาให้ข่าว
ในเรื่องนี้ว่าฟันน้องหักบ้างหรืออะไรยังไงบ้าง
อยากจะบอกอะไรไหมทำให้สังคมไขว้เขวจนทั้ง ทาง
แม่กับคุณทนายมาพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วครับ

ถ้ารักแตงโมจริงเนี่ยอย่าไป ปล่อยข่าวอะไรที่เรา
ไม่รู้ที่มาที่ไปแม้กระทั่งคลิปที่ว่า
อะไรเหมือนดึงผมใช่ไหมอะก็

ว่าคลิปนั้นเป็นการถ่ายหลังจากแตงโมตกน้ำไปแล้ว
โดยผู้สื่อข่าวสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องของเฟคหมดเลย

ฟันวันนี้เขาได้เปิดปากให้ดูเป็นไงฮะ เป็นไง

ไม่มีฟันหักเลยแม้แต่ซี่เดียว นะครับนะวันนี้ดูหมดเลยทุกอย่าง
อันนี้ดูจากรูปหรือดูจากศพหรือร่าง เอ่อศพไม่ได้ดูครับ
ดูจากภาพถ่ายศพเลยครับนะครับนะ ฟันนี่ครบเลย นะครับ
ค่ะคุณแม่ได้ฟังแบบนี้สบายใจขึ้นไหมคะคุณแม่ มีอะไรติดใจไหมคะคุณแม่ สบายใจขึ้นมากๆเลยค่ะ
ได้เห็นข้อเท็จจริง จากทาง ตำรวจ
เนี่ยนะคะ นั่นแหละครับวันนี้ถ้ามีการพูดคุยกันแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าตัว
คุณทนายทั้งสองท่านรวมถึงคุณแม่เนี่ยก็น่าจะทราบแล้วใช่ไหมครับ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมแต่จะเปิดเผยได้ไหมครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องภายในสำนวนก็คงจะไม่ไม่นั่นตำรวจเขาขอร้องไว้
ทราบแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือนะฮะ นะครับนะ เออ

นะไอ้พวกหลักฐานที่พอถออีกสิบเก้ารายการเนี่ย

ว่ามีเขากำลังรวบรวมพยาหลักฐานอยู่นะ

พูดอะไรตามโซเชียลอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไอ้พวกคลิปเคิร์ฟ
ต่างบนโซเชียลเนี่ยมันไม่มีที่มาที่ไป มันไม่สามารถจะ
เขาได้เก็บรวบรวมไว้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบคลิป
ร้อยหกสิบเนี่ยคือทำให้ตำรวจมีงานเพิ่มอีกร้อยหกสิบ
ตั้งคณะทำงานขึ้นมาดูแลคลิปพวกนี้ว่ามาจากไหนอย่างไร
ตั้งขึ้นมาแล้วทำเป็นกลุ่มกลุ่มเลยเขาทำเป็นกลุ่มนะครับ
ทนายครับมีการชุดคลี่คลายคดีมีการนำภาพวงจรปิดในช่วงขณะที่คุณแตงโมตก น้ำที่บอกว่า ก็
คงจะได้ฟังกันอย่างชัดเจน ใช่ค่ะ
สรุปหลักนี่ก็คือ ศพของคุณแตงโมที่คุณแม่กับทนายความได้มาดู
จากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยแต่ดูจากภาพถ่ายที่เขาบันทึกเอาไว้
ตอนที่เจอใหม่แล้วยังไม่ได้มีการทำความสะอาด
ทำความสะอาดเรียบร้อยชนะสูตรเรียบร้อยเนี่ย ไม่มีฟันหัก
ไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น ค่ะ
ส่วนบาดแผลขนาดใหญ่ตรงต้นขาขวาที่เราเห็นกันมาตลอดเนี่ย
ตรงนี้ไม่ได้ลึกถึงกระดูกแต่เป็นเอ็น
ถามว่าไปยังไงต่อทางคุณแม่กับทนายความยืนยันว่า
ยังคงเดินหน้าเรื่องการชนะสูตรรอบที่สอง
ส่วนคนบนเรือห้าคนถ้าถัดจากนี้ไปเนี่ยคุณแม่จะได้พูดแล้วคุณแม่จะบอกว่า
อยากให้ทั้งหมดเนี่ยพูดความจริงเพราะคุณแม่ยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไร
แต่สุดท้ายก็ต้องรอติดตามในวันพุธต่อนะคะ
วันพุธนี้ค่ะเรื่องของการชนสูตรนะคะ
เพราะว่าวันพุธนี้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์

ในฐานะอดีตผู้มนุยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

ผลการชนะสูตรใช่ค่ะที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ทนายเดชาและคุณแม่ก็มีการแถลงไปเหมือนกัน
ตรงนี้สำคัญก็คือถ้าคุณหญิงหมอพรทิพย์ ครับ
ไปดูรายละเอียดของผลชนะสูตรแล้วเห็นต่าง
อาจจะสามารถขอดูศพของคุณแตงโมได้ขอดูภาพได้
อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับคุณแม่ของคุณแตงโม
ทนายเดชาก็บอกคนที่จะอนุญาตได้คนเดียวเท่านั้น

ทนายเดชายังพูดไปถึงว่าถ้ามีการผ่าชนะสูตรรอบสอง
แล้วถ้าผลออกมาต่างกันกับทางนิติเวชตำรวจเนี่ย

ใช่ค่ะว่าจะอ้างอิงผลรอบไหนรอบแรกหรือรอบที่สอง

แต่ณขณะนี้ตำรวจบอกกับคุณแม่ว่า
จะยังไม่มีการเร่งรัดการสรุปคดี
กว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะสิ้นสงสัย
ยังมีพยานหลักฐานสำคัญที่ต้องรอพิสูจน์หลักฐานอีกสิบเก้าอย่าง
ใช่ค่ะส่วนเรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จ
คนก็ถามว่าตกลงไม่ให้เข้าเครื่องจับเท็จแล้วเหรอ
นายเดชาก็แถลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
บอกว่ายังจะดำเนินการอยู่นะคะเรื่องของเครื่องจับเท็จเนี่ยค่ะ
แต่มันมีขั้นตอนมันมีกระบวนการยังไม่ใช่ตอนนี้

ที่สำคัญก็คือทนายเดชาบอกว่าคุณแม่ด้วยเนี่ยนะฮะ
บอกว่ารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพียงแต่ตำรวจเขายังไม่ขอให้พูด
มันจะส่งผลกับสำนวนคดีอะไรประมาณอย่างนั้น

ใช่ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะเห็นภาพรวมชัดเจนนะคะ
สำหรับผลการชนะสูตรพลิกศพคุณแตงโม
ที่คุณแม่และทนายความได้ไปรับฟังจากแพทย์ผู้ชนะสูตรเองเลยนะคะ